ชมคลิปนี้เนี่ยเจ้าของคลิปเขางงมากว่า
เอ๊ะฉันนั่งแท็กซี่ไปเที่ยว
หรือนั่งแท็กซี่ไปวัดจีนกันแน่

ฮอจีทิงทึงทังทังทัง

เออยุคนี้มันไม่มีอะนะคะคุณ

โอ้โห

ที่ชมพูทวีปไปกับพระถังสำจังเหรอ?
ตามพระถังซัมจั๋งไป
แต่บรรยากาศแท็กซี่นี่คือแบบว่าเหมือนจริง
จริงกลิ่นอายของเขาคือความเป็นจีนมากเลย
มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลอะเนาะ
ภายในรถเลยนะมีเต็มไปด้วยแบบเทพเจ้าจีน
เจ้าแม่กวนอิมเครื่องรางจากจีนกระดิ่งลม
ใบดูลายนิ้วมือแล้วผ้ายันเป็นของจีนหมดเลยนะคะ
สาวคนนี้เขาบอกว่าเขานั่งรถไปก็เกร็งไป
กลัวทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่ถูกใจหรือเปล่า

เจ้าของคนที่ขับแท็กซี่เนี่ยนะน่าจะรับถือเทพเจ้าจีนนะคะ
แล้วก็มีความรู้ทางด้านการดูดวงลายมืออะไรแบบนี้ไหม
เพราะว่าเขามีการติดแผนดูลายมือแล้วก็เครื่องรางของจีนเยอะมาก
ใช่ไหมก็อาจมีความเชื่อในศาสตร์ทางจีนอะไรประมาณนี้นะคะ
ก็งานประจำอาจจะขับแท็กซี่
งานเสริมก็อาจจะดูดวงหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าไง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรือว่าใครแบบว่าเคยเจอประสบการณ์อะไรแบบนี้
จริงเขาก็มาเล่าขำแหละมันก็เป็นความชอบ
ส่วนบุคคลคุณมันไม่ได้มีผิดมีถูกอะไรหรอกนะคะ